คราวนี้เป็นการหลอกให้ลงทุนขายทองออนไลน์ครับ ผู้เสียหายเกือบร้อยคนไปรวมตัวกันที่หน้าบ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์น
ในหมู่บ้านหรูครับหมู่บ้านหรูย่านตำบลหนองปลาไหลอำเภอเมืองสระบุรีครับ
ทวงถามเงินแหละหลังจากร่วมลงทุนไปนะครับบ้านหลังนี้ข้างในดัดแปลงเป็นร้านทองนะครับ
แต่งเป็นโทนสีน้ำเงินแล้วก็สีทองเปิดขายทองรูปภัณฑ์แบบออนไลน์ครับ
แต่ข้างในปิดเงียบไม่เจอใครสักคน ผู้เสียหายระบุว่าร้านนี้เปิดเป็นเพจขายทอง
แล้วก็ลงทุนขายแบบออมทองขายทองอะไรอย่างนี้ผ่านระบบออนไลน์
โดยทองน้ำหนักหนึ่งบาทจะได้กำไรบาทละ หกร้อยห้าสิบถึงแปดร้อย บาทแต่
แต่คุณต้องชวนคนมาลงทุนเพิ่มนะจนมีคนมาลงทุนหลักหมื่นถึงหลักแสนบาทครับ
แต่ต่อมาร้านทองไม่จ่ายเงินปันผลซึ่งมูลค่าที่ทุกคนลงไปตอนนี้
รวมกันสูงกว่าเจ็ดร้อยล้านบาทครับทางร้านนัดผู้เสียหายมาเจรจาวันนี้
แต่ปิดเงียบฮะ พี่ได้ยอดจากตรงไหน ก็มันมีบินไง แค่ มันร้อยสองร้อยเอง ต่อใบต่อใบ อ๋อ ต่อคนน่ะเหรอ ต่อใบบินใบบินก็จะได้ประมาณร้อยสองร้อยบาทอย่างเงี้ยแล้วแล้วแต่ แล้วแต่ว่าโปรว่าลูกค้าจะมาลงเท่าไหร่อันนี้เป็นตัวแทนด้วยแล้วก็ลงลงลงเล่นด้วยไหม ลงเล่นด้วยยอดของตัวเองไง แล้วยอดของตัวเองประมาณเท่าไหร่ ลงเล่นด้วย ผู้เสียหาย
รวมแล้วชุดแรกเข้าแจ้งความแล้วนะที่

ส่วนอีกชุดกว่า ห้าสิบ คนนำหลักฐานเข้าร้องเรียนกับกองปราบปรามให้ช่วยทำคดีนี้
เพราะว่าเกรงว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุจะใช้อิทธิพลนะฮะทางการเงินหลบหนีออกนอกประเทศ
อย่างไรก็ตามทีมข่าวตั้งข้อสังเกตว่าร้านทองที่เกิดเหตุมีพิรุธหลายอย่างตั้งแต่แรกแล้ว
เช่นร้านทองส่วนใหญ่มักจะเปิดอยู่ในย่านการค้าย่านชุมชนใช่ไหมแต่นี่มาเปิดในหมู่บ้าน
แล้วตั้งร้านอยู่ในลานสวนสาธารณะเหมือนร้านกาแฟอย่างนั้นนะครับแล้วก็ร้านเนี่ยแต่งโทนสีน้ำเงินไม่ใช่สีแดง
ในร้านไม่มีแนวกั้นตู้ทองพื้นที่ในร้านก็เป็นโถงโล่งนะฮะ
คล้ายร้านขายจิวเวลรี่อย่างนั้นนะคุณผู้ชมเนี่ยฮะเนี่ยฮะบรรยากาศในร้าน ส่วนที่สำคัญเลยคือราคาทองมันก็มักขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหม
แต่ร้านนี้ยังปันผลให้ตามจำนวนคือหกร้อยห้าสิบแล้วก็เพิ่มจากบาทละ หกร้อยห้าสิบเป็นแปดร้อยด้วย
เพื่อ ชวนคนให้มาลงทุนไงครับใครตกเป็นผู้เสียหายดูข่าวนี้แล้วก็ไปแจ้งความเพิ่มเติมเป็นผู้เสียหายนะครับ